คุณผู้ชมครับข่าวนี้เป็นข่าวเศร้านะฮะ
ไปรับศพน้องชายที่พลัดตกจากคอนโดมิเนียมเมื่อคืนที่ผ่านมา
ซึ่งผลการสืบสวนก็ไม่พบว่ามีการทำร้ายกันครับคุณผู้ชมฮะ
ความคืบหน้ากรณีนายชาญอารีกุลครับ
ก็เป็นนักกีฬาโบลิ่งทีมชาติไทยด้วยนะอายุสิบเก้าปีเอง
พลัดตกจากชั้นยี่สิบเจ็ดครับ
ชั้น ยี่สิบเจ็ด เสียชีวิตอยู่ที่ลานจอดรถชั้น ห้า ในคอนโดมิเนียมหรูนะครับ
ธนบุรีเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ
ล่าสุดพลตำรวจตรีมานพสุคลธนพัฒน์นะครับ
ผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปดเปิดเผยบอกว่า
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดในคอนโดมิเนียมนะครับ
ในช่วงเวลาประมาณตีสองสิบเก้านาทีนายชาญเนี่ยเดินออกมาจากห้องพัก
แล้วก็นะฮะกดลิฟต์ขึ้นไปชั้นบนสุด
ก็คือชั้นที่ยี่สิบเจ็ดซึ่งเป็นดาดฟ้าของคอนโดมิเนียมดังกล่าว

แล้วก็กระโดดลงมาเองครับ
กระโดดลงมาเองโดยไม่มีใครอยู่ด้วย
ขณะนั้นนะครับก็ตกลงมาอยู่ที่ลานจอดรถชั้นห้า
ต่อมาเจ้าหน้าที่ประจำคอนโดมาพบร่าง
แล้วก็แจ้งตำรวจสนสำเรย์ให้ไปตรวจสอบ
ซึ่งพนักงานสอบสวนได้เรียกญาติของผู้เสียชีวิตนะครับ

แล้วก็ญาติได้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้ว
ไม่ติดใจสงสัยสาเหตุการเสียชีวิตนะครับ
ไปตรวจสอบห้องพักก็ไม่พบว่าระหว่างเกิดเหตุ
มีใครอยู่ในห้องไม่พบความผิดปกติครับ
ส่วนสาเหตุทราบจากญาตินะครับว่าผู้เสียชีวิต
น่าจะมีปัญหาส่วนตัวเกี่ยวกับ ความรักครับ
เนื่องจากเพิ่งเลิกรากับแฟนสาวที่คบกันมานานหลายปีนะครับ

บ่ายสองที่ผ่านมาครับนางสาวเชอปรางนะครับ
ไปที่นิติเวชโรงพยาบาลจุลาลงกร
ไปกับครอบครัว ไปติดต่อนำร่างของนายชาญครับ

แม่และญาติกอดคอกันร้องไห้ครับบรรยากาศน่าเวทนา
เพราะว่ายังทำใจไม่ได้กับความสูญเสียที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน
จากนั้นเจ้าหน้าที่นะครับนำร่างของนายชาญใส่ลง
แล้วก็ขึ้นรถไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดราชบำรุงนะครับ

นางสาวเชอปรางบอกกับสื่อนะครับบอกว่า
ต้องขอขอบคุณสื่อนะแต่ไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์จริง
แล้วขอความร่วมมือนะครับอย่านำภาพไม่เหมาะสม
หรือภาพจากกล้องวงจรปิดของน้องชายไปเสนอข่าวเลย
เพราะครอบครัวเนี่ยก็ไม่ได้ให้ภาพจากกล้องวงจรปิดกับสื่อสำนักใด
ขณะที่นางสุวลัยศัตรูลีสมาคมโบลิ่งนะครับแห่งประเทศไทยนะฮะ
เปิดเผยบอกว่าเสียใจต่อการจากไปของชาญเขา
เป็นนักกีฬาดาวรุ่งทีมชาติไทยนะผ่านการติดทีมชาติชุดเยาวชนโลก สองพัน
ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพนี่แหละครับคุณผู้ชม ชาญเป็นนักกีฬาที่ขยันมุมานะ
และเป็นที่รักของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆขณะที่อินสตาแกรมของชาญนะครับ
โพสต์รูปรูปอะไรฮะ รูปท้องฟ้าครับคุณผู้ชม
เป็นรูปท้องฟ้าแล้วก็มีคอมเมนต์มาร่วมแสดงความเสียใจ
แล้วก็แสดงความอาลัยเป็นจำนวนมากครับ
ก็ขอแสดงความเสียใจกับน้อง เชอปรางและครอบครัวด้วยนะคะ ฮะ ครับ